มาดูความคืบหน้านะคะของคดียิงคู่รักวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ปี
ความคืบหน้าก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
มีการออกหมายจับเพิ่มเติมสองคนเป็นผู้ร่วมขบวนการ
เมื่อวานนี้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
สำหรับผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้สองคนก็คือป๊อปปี้กับบอล
เอาตัวไปทำแผนเจ็ดจุดด้วยกันเมื่อวานนี้
และจากการทำแผนทำให้ได้รู้ว่าสรุปแล้วใครเป็นมือยิง
มือยิงเนี่ยสองคนก็คือเสียอ้วนเสียอ้วนเป็นคนยิงฟอสก่อนหนึ่งนัด
ส่วนลูกน้องที่ชื่อบ่าวที่ออกไม้จับไปล่าสุดบ่ายเมื่อวานนี้
ยิงฟอสกับสปายเช้าตรู่เมื่อวานนี้ไปดูทำแผนกันก่อนนะคะ
บรรยากาศช่วงเช้าเลยตำรวจภูทรนาจอมเทียน
นำตัวนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือนายบอล
และนายจีรศักดิ์อุทัยบันหรือป๊อปปี้
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนค่ะ
ก็คือการยิงนางสาวปวีนาหรือว่าสปายและนายอนันตชัยหรือว่าฟอส
เสียชีวิตที่บริเวณเขาชีจันทร์
เมื่อวานนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ็ดจุดด้วยกันนะคะ
จุดแรกก็คือที่สนามบินนานาชาติอุตภัวร์
หลังจากที่นายป๊อปปี้ขึ้นเครื่องบินจากจังหวัดภูเก็ต
มาลงที่อู่ตะเภาพร้อมกับเสียอ้วน

เดินทางช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ถึงสนามบินอุตภัวเวลาห้าโมงเย็น
นายเจรศักดิ์ชี้จุดที่นั่งรอกับเสียอ้วน
จุดนี้ก็คือเขาบอกจุดนี้เป็นจุดแรก
ยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรมากแต่เป็นจุดที่เดินทางมาถึง
จากนั้นนายบอลอีกหนึ่งคนที่จับกลุ่มตัวได้
มารับที่สนามบินอุตภัวร์
มากับนายบ่าวและนายมดมากันสามคน

และหลังจากนั้นก็ไปรับอีกคนหนึ่ง
ขออภัยนะคะไปรับในมดที่บ้านเช่าย่านนาเกลือพัทยา
มาด้วยกันสามคนแล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
จากนั้นทั้งหมดนะคะขับรถไปตามถนนสายสาม
ข้างศูนย์โตยาต้าตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ห่างจากสนามบินสี่สิบกิโลเมตรเอง
จุดนี้จอดรถแอบอยู่ข้างโชว์รูมโตโยต้า
แล้วก็ไปเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุ

จุดนี้เป็นจุดที่สองค่ะที่เจ้าหน้าที่ให้นายบอลไปชี้จุดเพียงคนเดียว
จากนั้นทั้งสองคนนะคะตำรวจก็พาไปชี้จุดที่ตลาดน้ำสี่ภาค
ไปชี้จุดที่สวนนงนุษย์ก่อนที่จะไปที่เขาชีจันทร์
คือ๓จุดนี้เป็น๓จุดที่สปายกับฟอสและเพื่อนอีกสองคนได้แวะเที่ยว
เที่ยวตามจุดต่างแต่ว่าตอนที่พาผู้ต้องหาทั้งสองคนไปชี้จุด

พอมาถึงจุดสุดท้ายจุดสังหารจุดเขาชีจันทร์
เจ้าหน้าที่มีการจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของทั้งสองคนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกศักระพีเพียวพนิษฐ์เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
มีการอธิบายนะคะในช่วงของการทำแผนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้รถที่เป็นรถลักษณะจริงเนี่ย
มาร่วมในการทำแผนเพราะว่ารถอาจจะไม่เหมือนนะคะ
นายมดนั่งข้างแล้วก็ขับมาจอดหลังผู้ตายเพื่อปิดทาง
อันนี้เขาเป็นการอธิบายว่าไม่ได้ใช้รถจริงกันก่อนนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้พาผู้ต้องหาทั้งสองคนลงไปชี้จุดด้วยก็คือเป็นลักษณะของการขับ
แล้วก็พาไปดูว่าจุดไหนจอดปิดทางตรงไหนอะไรยังไงเฉย
นอกจากนี้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้ออกไหมจับเพิ่มสองคน
โดยสารจังหวัดพัทยาออกอนุมัติหมายจับไปแล้วเมื่อวานนี้ สี่ สิงหาคม
หมายนะคะนายกฤษณะศรีศุกร์อายุ ยี่สิบสอง ปีหรือมดคนนี้เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จะสังเกตว่านามสกุลเหมือนกับนายสายันนายสายันนี่เป็นนกต่อ
นกต่อที่จับกลุ่มได้คนแรกเลยเพราะเป็นญาติกัน นายมดกับนายสายัน
เป็นญาติกัน สายันเนี่ยเคยมาตีซีกับเพื่อนของฟอส
จะได้อยู่กลุ่มเขาแล้วก็จะได้รายงานตลอด
คอยบอกพี่กัดว่าอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว
อีกหนึ่งหมายนะคะเป็นการออกหมายจับนายนรงนรินทรเวชหรือว่าบ่าวคนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวปัตตานี
แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ทีนี้สาเหตุ
หลังจากที่มีการสอบปากคำ

อันนี้ผมว่าคนที่ติดตามข่าวก็อยากรู้

มาจากความแค้นของเสียอ้วน
ที่รักผู้ตายก็คือสปายมาก
ทุ่มเทให้เงินไปเยอะแต่ไม่สมหวัง

บอกว่าเสียอ้วนพยายามจะหยิบยื่นให้
แต่ทางครอบครัวไม่ได้อยากได้นะ

อันนี้ข้อมูลจากครอบครัวได้บอกมา

ถ้าผิดหวังจากสปายทำไมถึงไปยิงฟอส
พันธุ์ตำรวจเอกศักระพีบอกว่า
ผู้ต้องหาให้การบอกว่าเสียอ้วน

ฟังเสียงตำรวจพูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เพิ่มเติมก็เป็นนายในบ่าวหรือนายนรงค์
แล้วก็อีกคนก็นายกิจสนะหรือนายมด

เป็นคนใต้คนบ้านเดียวกับนายสายัน

นายยันเป็นคนชักนำพวกนี้เข้าวงการหมด
เป็นคนแนะนำให้มารู้จักนายอ้วน

นายนรงค์ นายมดหรือนายกิจสนะเนี่ยเป็นญาติเลย

ตอนนี้รู้หมดแล้วรู้หมดแล้ว

ก็มีในอ้วนเป็นคนยิง
แล้วก็นายบ่าวหรือนายนรงเป็นคนยิง
อ้วนยิงอ้วนยิงน้องสปายกี่นัดคะ เอ่ออ้วนเนี่ยนะยิง

แล้วก็ส่วนนายบ่าวเนี่ยก็ยิงไปที่ผู้หญิงแล้วก็ที่ผู้ชาย
เพราะว่าตัวนายอ้วนเองมีความเครียดแค้น
ที่สปายเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มีใจให้
แต่อ้วนเนี่ยเขาเสียเงินเสียทองไปเยอะ
ไม่ว่าจะซื้อบ้านให้โอนเงินให้ไป

และความเสียหายมันเป็นเรื่องรอยแค้น
แต่คราวนี้มันมันก็ไม่ควรทำนะฮะ

แต่คนทำก็ต้องได้รับผิดตามโทษานุโทษไป
ก็ผู้ชายเนี่ยนะ

ให้เงินให้ทองไปแล้วก็เหมือนมาถูก

แต่จริงไม่ใช่มันเรื่องของความรักมันห้ามกันไม่ได้

ฉะนั้นตรงนี้อย่าไปมองไปเพ่งโทษใคร
ต้องว่าไปตามกระบินเมือง เนี่ยต้องต้อง

ข้อมูลที่ตำรวจบอกกับผู้ต้องหาบอกว่าฟอร์สสปายเขาคบกันเป็นคนรักแต่ฝั่งแม่ของฟอร์สเองเนี่ยบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยมีใจเป็นหญิง
ข้อมูลที่เรามีจากภาพถ่ายที่เรามีคือรูปของฟอร์สเองก็มีการแต่งเป็นผู้หญิงด้วย
ก็คือเป็นลักษณะของการทำกิจกรรมในโรงเรียนสมัยมัธยมศึกษา
ไปลำก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงไปลำงานเทศกาลงานบุญนี่แหละ
อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วฟอร์สกับสปายเขาเป็นคนรักกันจริงหรือเปล่า
หรือเป็นแค่เพื่อนเป็นเพื่อนสาวหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอให้ทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายออกมา แต่ทีนี้ตำรวจนะคะบอกว่าคือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอะไรกันความสัมพันธ์ของเขาสองคนเนี้ยเขาเป็นอะไรกันก็ตามแต่เขาเป็นผู้
ชีวิต เขาเป็นผู้เสียชีวิต ถูก พูดอะไรไม่ได้แล้วให้ข้อมูลไม่ได้แล้ว ทีนี้นะคะมาดูบรรยากาศการชี้จุดกันต่อ

ตำรวจพาผู้ต้องหาไปชี้จุดที่เหลืออีกสองจุด

แล้วก็จุดที่ไปเช่ารถก็คืออยู่แถวพัทยากลาง
แล้วนำผู้ต้องหากลับมาที่สพนาจอมเทียนอีกครั้ง
คราวนี้นำรถที่ก่อเหตุจริงๆเอามาทำแผนมาจำลองเหตุการณ์อีกสักครั้งหนึ่งที่หน้าสภ.เลยจำลองเหตุการณ์จริงก็คือ
เจียรศักดิ์หรือว่าบอลขออภัยค่ะนายเกียรติศักดิ์หรือว่าบอลและนายเจียรศักดิ์หรือป๊อปปี้
ทีนี้เอาลงมาจากรถไปชี้จุดด้วยเลย
พันธุ์ตำรวจเอกศักระพีเพียวพนิษฐ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
เปิดเผยถึงแผนขั้นตอนการสังหารแบบนี้

นายสายันผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้
เป็นคนส่งเป้าหมายสถานที่ให้กับนายบ่าว
มือปืนของเสียอ้วนตลอดเวลา

ส่งข้อความด้วยแล้วก็บางครั้งก็โทรด้วย
ก่อนที่จะมีรายงานต่อไปยังเสียอ้วนอีกที
พอบ่าวได้รับข้อมูลจากสายัน

โดยที่กลุ่มผู้ตายพอเข้ามาจอดรถ

เพื่อลงไปไหว้พระ

ยาริสสีขาวมาปิดท้ายรถของผู้ตาย
เพื่อให้รถถอยหนีไปไหน

ซึ่งเป็นหลานของนายสายัน

ขับมาคุ้มกันและช่วยสังเกตการณ์

ขับมาต่อท้ายยาริสอีกทีหนึ่ง
รถของผู้ตายอยู่หน้าสุดนะคะยาริสสีขาวอยู่ด้านหลัง
ส่วนยาริสเนี่ยป๊อปปี้เป็นคนขับรถที่มาปิดทางไม่ให้ไปไหนเนี่ย
ป๊อปปี้เป็นคนขับแล้วมดนั่งอยู่ด้านข้าง
ขณะตอนนั้นเองฟอสกับสปายยืนอยู่ด้านข้างรถ
ตอนที่รถถูกปิดทางเข้าออกแล้วฟอสกับสปายยืนอยู่ข้างรถ
จากนั้นเสียอ้วนเดินลงมาก่อนเลย
ใช้ปืนไปเจาะศีรษะสปายแล้วพูดข่มขู่
ทีนี้ทั้งสองคนพยายามจะหนีนะคะแต่ว่าเสียอ้วน
ฉากยิงใส่ฟอสก่อนเพราะว่าตอนนั้นเห็นว่าฟอสกำลังจะเปิดประตู
แล้วเข้าไปหลบในรถก็เลยยิงฟอสก่อนเลยหนึ่งนัด
ก่อนที่ในเบาเห็นเสียอ้วนยิงตัวเองยิงบ้าง
ทีนี้ยิงใส่สปายสี่นัด และหันไปยิงใส่ฟอสอีกสองนัด
ฟอสและสปายเสียชีวิตอยู่ข้างรถ
เพราะว่าจากผลการชนสูตรฟอสโดนยิงไปสองนัดสปายยิงโดนไปสี่นัด นัด
ก็คือหนึ่งนัดของฟอสเนี่ยเป็นของเสียอ้วนที่ยิงไปตอนแรก ไม่โดนไม่โดน
แล้วทีนี้ก็มาโดนบ่าวยิงเข้าไปอีก ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นรถสองคันนี้ก็ถอยหลังแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไปนะคะ
หลังจากจำลองเหตุการณ์ที่หน้าสพนาจอมเทียนเสร็จเรียบร้อย
ตำรวจนำผู้ต้องหาฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยา
ทันทีทีนี้จากผังของการก่อเหตุ
ยังคงคาดว่ามีผู้ร่วมขบวนการอีกประมาณสามคนค่ะ

สุดท้ายก็ต้องรอคนวงการสำคัญคือเสียอ้วน
เราต้องสอบเสียอ้วนว่าข้อมูลนั้นจะตรงกันกับนายป๊อปปี้
แล้วก็บอลที่ให้ข้อมูลมาหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าเรื่องคดีก็ยังคงจะต้องรอการคลี่คลายอีกหลายประเด็นเหมือนกัน